ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับครอบครัวสูญเสียเสาหลักไปอีกหนึ่งคน
ลูกสาวคนนี้เป็นความหวังและความฝันของคุณแม่ครับ
จะเข้าเรียนชั้นปีที่หนึ่งที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์แห่งหนึ่ง
แต่ว่าน้องมาเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิต
เบื้องต้นคาดว่ารถมอเตอร์ไซค์ของน้องน่าจะถูกเฉียวชน
แล้วคนที่เฉียวชนนั้นก็ไม่ลงมาดูดำดูดีใด

ตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติม

ตำรวจสพเมืองอุดรธานีรับแจ้งว่าเกิดเหตุกระบะเฉียวชนมอเตอร์ไซค์
ทำให้มอเตอร์ไซค์เสียหลักไปฟาดกับเสาไฟบริเวณข้างทางนะครับ
หน้าโรงยางวงบัณฑิตฝั่งขาเข้าตัวเมืองอุดรธานี
ในพื้นที่ตำบลหนองนาคำครับ
ที่เกิดเหตุพบศพนางสาวอภิวัลอายุ สิบเก้า
เรียนอยู่ปีที่หนึ่งมหาวิทยาลัยราชพัฒน์อุดรธานี
สภาพศพก็คือน้องเนี่ยอยู่บนเบาะรถมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ
ผมไม่ลงรายละเอียดกันแล้วกันนะครับแต่คือน่าสงสารมาก อืม
มีชิ้นส่วนมอเตอร์ไซค์เสาไฟส่องสว่างกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้ที่ตำรวจรับแจ้ง
สอบส่วนเบื้องต้นทราบว่าคือผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากบ้าน
มุ่งหน้าจะกลับหอพักอยู่ในตัวเมืองอุดรครับ
ก็วิ่งมาที่ถนนเส้นนี้ครับ
ผู้ตายกำลังเรียนปีหนึ่ง และกำลังจะมาเตรียมตัว ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เปิดเรียนเนี่ยนะครับแล้วก็มาเกิดอุบัติเหตุซะก่อน
หอพักอยู่ห่างกับบ้านประมาณสี่สิบกิโลเมตร
มีพลเมืองดีครับให้ข้อมูลบอกว่า
รถคู่กรณีเป็นกระบะสีดำจำทะเบียนไม่ได้
เฉียวชนกับมอเตอร์ไซค์ของน้องเขา
ทำให้มอเตอร์ไซค์ของน้องเสียหลักไปฟาดกับเสาไฟริมทาง
จากนั้นฝั่งของรถกระบะสีดำพลเมืองดีบอกว่า
เห็นเขาหยุดรถ ลงมาจากรถแป๊บหนึ่งเป็นผู้ชายสามคน
แล้วก็เดินกลับขึ้นไปขับรถออกไปมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองอุดรธานี
อันนี้เป็นข้อมูลที่พลเมืองดีเล่าให้กับเจ้าหน้าที่ฟังนะครับ
ทีนี้คุณผู้ชมครับ ทีมข่าวของเราได้หลักฐานเป็นคลิปจากวงจรปิด
เดี๋ยวลองดูคลิปนี้นะฮะ
บริเวณหน้าร้านค้าแห่งหนึ่งจะมีภาพรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายเนี่ยขี่ผ่านไป
ลูกศรสีเขียวชี้ไว้ตรงจุดนั้นครับ
จากขวาไปซ้ายนี่นะฮะ ประมาณบ่ายสามโมงกับอีกสามนาทีแปดกรกฎาคม
แล้วพอตรวจสอบกล้องวงจรปิดเนี่ยเท่าที่เช็คดูในเบื้องต้น
ยังไม่เห็นกระบะสีดำต้องสงสัยตามที่พยานซึ่งเป็นพลเมืองดีเขาให้การว่า
น่าจะเป็นคันนั้นแหละที่มา เฉียวชนน้องเขาแต่ว่าจำทะเบียนไม่ได้ ค่ะ
แล้วมีคนลงจากรถมาสามคนแล้วก็ขับหลบหนีไป
กล้องตัวนี้ครับอยู่ก่อนถึงจุดที่ไปเกิดอุบัติเหตุร้อยเมตรเท่านั้น
เดี๋ยวตำรวจคงจะไปไล่เช็คภาพจากมุมอื่นเพิ่มเติม
ทีนี้จากข้อมูลทราบว่าผู้ตายเพิ่งจะขี่รถออกมาจากบ้าน
และมุ่งหน้ากลับหอพักเป็นหอพักสตรีหอพักของน้องๆผู้หญิงเขาอยู่กันโดยเฉพาะนะครับ
แต่ว่ามาเกิดอุบัติเหตุขึ้นซะก่อน
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีครับ น้องเลิฟระวีการนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุ
ตรวจสอบเบื้องต้นเป็นถนนสี่เลน จุดที่ผู้ตายประสบอุบัติเหตุ
ตรงจุดนั้นจะมีเสาไฟริมทางและอยู่ใกล้กันกับจุดยูเทิร์นรถ
ตรงจุดนี้ เสาไฟส่องสว่างมีร่องรอยถูกเฉี่ยวชนฟาดอย่าง
แรงเสาต้นนี้ครับมีร่องรอยเห็นได้ชัดเลย แรงกระแทกทำให้
หลอดไฟเนี่ยร่วงตกลงมาข้างล่างนี่นะฮะ
เศษหลอดไฟแตกกระจายแสดงว่าแรงมากเลยนะเนี่ย ค่ะ
นักข่าวของเราได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่
บางคนเขาก็มองว่าอุบัติเหตุนี้
อยากให้เร่งปรับปรุงแก้ไขถนนหน่อย

เพราะว่าตรงนี้เป็นจุดกลับรถก็จริง
แต่ทุกเดือนจะต้องมีคนเจ็บหรือไม่ก็มีคนตาย
จะว่าเป็นเพราะว่าสภาพถนนหรือแสงสว่างก็ไม่มั่นใจ

และนั่นทำให้บางคนก็เลยมองไปในมุมความเชื่อว่า

ชาวบ้านบางคนเรียกเป็นยูเทิร์นร้อยศพเป็นยูเทิร์นผีสิง
เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก
บางครั้งคนงานจะมาสร้างถนนปรับปรุงถนน
ต้องมีการจุดทูปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อน
เพื่อให้ทุกอย่างนั้นมันราบรื่นเรียบร้อยให้ปลอดภัย

อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ

ครอบครัวรับร่างไปจัดบำเพ็ญกุศลที่บ้านพักครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
พี่ชายของผู้ตายชื่อว่าคุณพานุกร

ว่าเหตุการณ์นี้แท้จริงแล้วเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่

น้องสาวขี่รถด้วยความระมัดระวังมาโดยตลอด

มีคนตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเกิดจากอุบัติเหตุ

มีพลเมืองดีครับมาคอมเมนต์ในที่มีกู้ภัยหรือโพสต์ครับ
ร้อยเวรก็บอกว่ามีพลเมืองดีแล้วก็ให้เบอร์โทรกับชื่อมาครับ
ว่าเขาเป็นคนมาเห็นว่าอยู่เห็นน้องอยู่ในพุ่มย่าเหมือนคน
เขาก็เลยขี่รถออกมาแล้วก็ไปดูครับ

ตอนนี้ก็รอพึ่งแค่เจ้าหน้าที่ครับว่าอยากดูตรงกล้องแค่นี้ครับ
ว่า ชนจริงหรือเปล่าหรืออะไร
ของผู้ตายครับคุณแม่อารีบอกว่าอยากให้คนก่อเหตุออกมารับผิดชอบแม่มีลูกสาวแค่คนเดียวเพิ่งเรียนชั้นปีที่๑เป็นความหวังของแม่และครอบครัววันก่อนก็เพิ่งจะทำกับข้าวให้ลูกกินอยู่เลยก็ไม่คิดว่าออกจากบ้านแล้วก็จะไปเกิดอุบัติเหตุถามว่ามีรางบอกเหตุก่อนหน้านั้นหรือเปล่าแม่เล่าให้ฟังว่า๓วันก่อน
ทำนาจู่ๆไม่รู้ทำไมนึกถึงพี่ชายของสามีที่ตายแบบตายโหง แล้ว ลูกสาว ของแม่ คนนี้ก็ดันมี หน้าตา คล้ายกันมากกับ พี่ ชายของ สามี แม่ว่าแม่สิ ได้อยู่เบิ่งบ่ เคยเว้ากัน สิบ่ได้ อยู่ เบิ่ง แกก็ว่า
ก็กล่าวว่าเออเดี๋ยวจะพาลูกไปผูกข้อไม้ข้อมือแก้เคล็ดสะดอกเคราะห์
ยังไม่ทันได้สะดอกเคราะห์ใดๆก็มาเกิดเคราะห์ร้ายกับลูกครับ แม่ก็อยากให้ออกมารับผิดชอบเพราะแม่เป็นคนเสียหาย แล้วลูกเขากับพึ่งที่ใหญ่เนาะ เขาก็ตั้งความหวังไว้กับลูกบ่ลูกกำลังสิเรียน วันเสาร์วันอาทิตย์มาเขาก็ แนมทางลูกว่าลูกต้องกลับมากินข้าว
ตำรวจสภเมืองอุดรธานีอยู่ระหว่างประสานเช็คกล้องวงจรปิดบริเวณใกล้เคียงนะครับ
เพื่อจะสรุปสาเหตุที่แท้จริงต่อไป หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบนะครับ